ข่าวการเมืองยังไงเนี่ยคุณวราพร เมื่อวานลาออกไปสอง ค่ะ อืม
เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทลาออกในอีกวาระหนึ่ง
วันนี้ครับ วันนี้บิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ

เตรียมจะลาออกจากสอสอบัญชีรายชื่อ

เดี๋ยวจะลาออก อ๋อเหรอคะ อ๋อ ก็ก็ ก็จะทำทำทำหน้าที่แค่เป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียว ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ โอเคแล้ว ขอโชคดีทุกคนนะ โชคดีทุกคนทำมาทำทำมาเยอะแล้ว ผมทำให้พรรคมั่ง แล้วแล้วแล้ว ขอบคุณมาก อ่า

ไม่มีบ่ายเบียงเฉยการตอบคำถามครั้งนี้
ออกครับออกจากสสบัญชีรายชื่อ

นี่เป็นการเปิดเผยจากพลเอกประวิทย์ครับ
นะครับบอกว่าเตรียมจะลาออกจากสสบัญชีรายชื่อ
ในเร็วนี้จะให้คนอื่นขึ้นมาแทนนะครับ
ส่วนท่านจะไปทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐอย่างเดียว
แล้วก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดี
คือวันนี้ผู้สื่อข่าวไปดักสัมภาษณ์ที่
สำนักงานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ
ที่พลเอกประวิทย์ท่านไปเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหาร
คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ

คือก่อนการประชุมพลเอกประวิทย์ก็เรียกผู้สื่อข่าว
เอามาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันนะครับ
ก็เลยถามถามพลเอกประวิทย์ว่ายังอยู่ในแวดวงการเมืองเหมือนเดิมหรือไม่
เพราะว่าอย่างพลเอกประยุทธ์จันโอชา
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาก็ถ่ายรูปกับสื่อมวลชนแล้วก็วางมือทางการเมืองนะครับ
พลเอกประวิทย์บอกไม่เอาไม่เอาไม่พูดเรื่องนี้ไม่พูดเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชม
หลังจากประชุมเสร็จครับประชุมเสร็จผู้สื่อข่าวก็ดักถามอีกรอบนะครับ
ว่าท่านยังมีพลังนะในงานการเมืองอยู่หรือเปล่า
พลเอกประวิทย์บอกว่าเป็นหน้าที่คนอื่นเพราะท่านทำงานมาเยอะแล้ว
หลังจากนี้ขอทำงานให้พรรคบ้างครับก็คือพรรคพลังประชารัฐครับ